ซึ่งจริงหน่วยปฏิบัติงานหลักที่เราได้ติดตามกันเนี่ย
จะเห็นว่าเป็นทหารซะส่วนใหญ่
แต่ตำรวจเองก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะคุณผู้ชม

อยู่ในพื้นที่ที่ปฏิบัติการ

เขาสั่งการเลยนะบอกว่าให้จับตาดู

แอบอ้างเอาสถานการณ์แบบนี้

ทำกันได้ลงคอนะคุณผู้ชมนะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาสั่งเลยนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่เฝ้าจับตากลุ่มคนที่แอบอ้าง
ขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือนักฟุตบอล

ศูนย์หายอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ว่าขอบริจาคเงินในการช่วยเหลือ

พบตรบอกว่าถ้าเจอแล้วทำผิด
จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
และขอให้ประชาชนทุกคนที่รับข่าวสาร
วิจารณญาณหน่อยว่ามันจริงเท็จแค่ไหน

มันเป็นเรื่องของชีวิตคนเมื่อไหร่เนี่ย
มิจฉาชีพแบบนี้ออกมาหากินตลอดเลย
แล้วคนไทยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนอยู่แล้วไง

คือเราไม่คิดว่าจะมีคนที่ใจร้ายมากขนาดนี้
อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เฝ้าดูเฝ้าติดตามพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้อยู่แล้วถ้าเข้าข้อกฎหมายอย่างไร
การทำงานผมจะไม่พูดเรื่องอื่นนะครับ
พยายามหาทางเข้าไปให้เร็วที่สุด
นะครับเพราะทุกหน่วยไม่ว่าทหารเองตำรวจหรือฝ่ายปกครองเนี่ย

ส่วนเรื่องการให้ความช่วยเหลือเด็กและโค้ชทั้ง สิบสาม คน
พบตรก็สั่งการให้ตำรวจ
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๕
อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรด้านหน้าทางเข้าพื้นที่
เพราะตรงนี้เนี่ยก็ได้ยินมาเหมือนกันนะว่าแออัด
หลายคนก็เข้าไปคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไปรุมกันอยู่
ก็ต้องไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้าให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันได้สะดวก
สั่งกำลังพลทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทีมแพทย์หน่วยกู้ภัยพลร่มค่ายนเรศวร
อุปกรณ์เครื่องมือเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยและเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง
ทั้งหมดนี้สั่งการให้เข้าไปในพื้นที่
เพื่อรอให้ความช่วยเหลือและทั้งหมดอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
รถพยาบาลอะไรเขาก็ไปเตรียมพร้อมไว้แล้วนะฮะ

ออกมาได้ก็รีบพาไปโรงพยาบาลเลย
หรือถ้าฉุกเฉินจริงจะรักษาหน้าถ้ำเลยก็มีทีมพร้อม

ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องติดตามข่าวสารอยู่บ้าน

บอกว่าไปหาที่ขายตรงอื่นก่อนตรงนี้อย่าเพิ่ง

แล้วก็ผู้ที่ไปแอบอ้างเนี่ยนะครับฉวยโอกาสเนี่ย
ทางรองพบตรพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนากุล
เดินทางไปที่พื้นที่ที่เชียงรายนะฮะก็ไป
เจอตัวผู้ต้องหาพอดีที่ตำรวจเขาสามารถควบคุมตัวได้นะครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวรานะครับก็ไปสอบปากคำ
นางสาวประกายแสงปวงจันตานะฮะเป็นผู้ต้องหาที่ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
รับบริจาคเงินสร้างโรงทานทำอาหารเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการค้นหา
รับบริจาคเงินเพื่อเอามาสร้างโรงทานทำอาหาร
นี่นะฮะโอ้โห เนี่ยติดต่อใครคะประสานกับใครไว้คะแล้วจะไปสร้างที่ไหนคะ
แล้วมีคนไปแชร์นะฮะมีคนไปแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
คนเขาก็เข้าใจผิดกันก็มีนะครับหลายคนก็รู้ว่าไม่ใช่แน่ก็มี
แล้วก็บอกโอ้โหนี่เจตนาแน่นอนที่จะแอบอ้างมาทุจริต

แต่ว่านางสาวประกายแสงบอกว่าอย่างนี้ครับ
รับว่าได้โพสต์เฟซบุ๊กรับบริจาคเงินจริง
แต่เป็นการบอกต่อกับเพื่อนในเฟซบุ๊คของตัวเองเท่านั้น

หลังจากนั้นก็ลบโพสต์ไปแล้ว
แต่พอลบโพสต์ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า
มีคนบริจาคเงินเข้ามาประมาณพันกว่าบาทแล้วไง
ก็เอาเงินไปซื้อหมูกับผักนะ

มีการเอาเอกสารซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อมายืนยันอย่างถูกต้อง
ไม่ได้ว่าเอาเงินไปใช้ส่วนตัวซื้อหมูกับผักนะฮะ
แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าการเรียรายเงินเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้รับส่วนอื่นที่ไหนมาเลย
และพอดีตื่นเช้ามาเราว่าเราจะลบโพสต์
เพราะว่าเราโพสต์แค่ช่วงตอนบ่ายใช่ไหมคะ

มันก็เลยเป็นข่าวเราจะหยุดทำก็หยุดไม่ได้
เพราะว่าข้าวเราก็ได้แช่ไปแล้ว สิบห้า ลิตรเอ้ย
กิโลเจตนาตั้งใจจะทำเพื่อไปช่วยจริงค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่คนหมู่บ้านนั้นเลย
มีคนโอนมาให้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ
มีหนึ่งร้อยของน้องสาวที่ว่ารู้จักกันเลยที่ว่าช่วยเหลือกันมาตลอดค่ะ
ตอนนี้แกท้องอยู่เนอะแล้วก็อีกคนนึงก็เป็น แม่ทีมที่เราทำงาน

ก่อนค่ะเขาก็รู้จักกันแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากช่วยมันก็มีมาอยู่ห้าบัญชีเขานัดแค่นั้นนะคะ อ่า

ไม่งั้นป่านนี้ไม่รู้จะได้กี่บัญชีเท่าไหร่อะไรยังไง
จะโอนมาเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่พลตำรวจเอกศิวราเขาบอกนะคะว่า
สอบปากคำแล้วก็พบว่านางสาวประกายแสงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะช่อโกงค่ะ
แล้วก็เขามีหลักฐานยืนยันไงเรื่องที่ว่าเงินที่ได้มาเนี่ย
ก็เอาไปซื้อสินค้าถูกต้องแต่ก็ต้องตักเตือนไปนะคะว่า
การกระทำลักษณะนี้เนี่ยมันต้องขออนุญาตคณะกรรมการที่มีปลัดกระทรวงมหาดไทย
โดยผ่านฝ่ายปกครองอย่างถูกต้นซะก่อน เพราะฉะนั้นถึงแม้จะไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
ถึงแม้จะไม่ตั้งใจแต่ก็ต้องโดนเปรียบเทียบปรับนะคะ
โดนปรับไปเป็นเงินสองร้อยบาทแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
เปิดบริจาครับเงินช่วยเหลือเรียรายต่างต้องขออนุญาตนะครับ

พระนี่ยังต้องขออนุญาตนะไม่ใช่ว่าเป็นพระนี่ไปโอ้โหแจกซองเรียอะไร

คือถ้าอยากจะทำกันเองเหมือนที่บอกว่าจะคุยกันในกลุ่มเพื่อนครับ

โทรศัพท์คุยกับเพื่อนหรือจะคุยในกลุ่มไลน์ปิดอย่างนั้นพอไหว
ถ้าคุยกันว่าพี่อุ๋ยเดี๋ยวเรารวมเงินกันแล้วก็ไปซื้อข้าวแล้วก็ส่งไปให้เขากันไหม

แต่เมื่อลงไปในโลกออนไลน์มันคือสาธารณะค่ะ